ซึ่งแปลว่าจะทำให้ผู้เล่นได้เห็นมุมมองภายในเกมที่กว้างมากขึ้น
สมจริงมากขึ้นแล้วก็จะสนุกกับเกมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
คมชัดเที่ยงตรงทั้งสีแล้วก็สภาพแวดล้อมตามธรรมชาติค่ะ
ก็จะมีความคมชัดมากขึ้นแล้วก็มีเฟรมเรทที่ดีขึ้น
Frame rate นี่ก็ถ้ารับได้เยอะๆก็แปลว่าภาพจะไม่กระตุกนะคะ
โอ้โหชัดอย่างนี้เลยเหรอคะ ชัดอย่างนี้เลยพี่มิ้น
คือพอมันถ้าเล่นเกมแล้วชัดขึ้นมันจะยิ่งอินอะ
จะมีการแสดงผลที่ดีแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นด้วยนะคะ
แต่ว่ามีขนาดเล็กลงแล้วก็มีการอัปเกรดให้รองรับ
ราคาเนี่ยเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ